นะคะไปเปิดตัวละครครั้งแรกในรอบเจ็ดปีค่ะ

ไม่อยากทำด้วยความพยายาม

มันจะต้องเล่นยังไงให้คนดูจิ้นอะไรอย่างนี้
ไม่อยากไปโฟกัสตรงนั้นนะคะ
แรกถ้ามันดีแอฟก็จะมีกำลังใจไปต่อ

นางเอกน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ